เพื่อควบคุมการใช้งานของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยนั้น
กรณีดังกล่าวนั้นทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับ
รวมทั้งทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากครับ
มุ่งโจมตีเว็บไซต์รัฐบาล เจ็ด แห่ง จนเว็บไซต์เหล่านั้นล่มครับ
นี่จึงถูกคัดเลือกให้ถูกบันทึกในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
เพื่อโจมตีหน้าเว็บไซต์ของรัฐบาลจนเว็บไซต์ของรัฐบาลเจ็ดแห่งล่ม
ที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมองว่าเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการใช้งานอินเทอร์เน็ต
และรวมตัวล่ารายชื่อ หนึ่งแสนรายชื่อเพื่อต่อต้าน

แล้วมันแล้วมันประชาชนไม่ยอมรับอะ
และควบคุมการใช้งานของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศได้
แต่ข้อเสียคือการติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตทั้งประเทศ

หากถูกโจมตีอาจทำให้อินเทอร์เน็ตทั้งประเทศล่ม
นอกจากนี้ต่างชาติอาจลดความเชื่อมั่นระบบความมั่นคงและความปลอดภัย
ของการให้บริการอินเทอร์เน็ตไทย
เพราะภาครัฐสามารถล้วงข้อมูลของเอกชนได้
ต่างจากระบบปัจจุบันที่ข้อมูลจะส่งผ่านมาเครือข่ายอินเทอร์เน็ต

ทำให้รัฐบาลออกมาชี้แจงว่านโยบายนี้เป็นเพียงแนวคิดในการศึกษา

บอกให้ไปศึกษามาว่าจะทำยังไง เพื่อจะป้องกันในเรื่องของการอะไร การละเมิดในเรื่องของสิทธิส่วนบุค
คนในเรื่องของการให้ร้าย hate speech จะทำยังไงผมไม่รู้มันก็
ยกตัวอย่างว่ามันมีเขตเวย์เขาทำอยู่ซิงเกิลเวย์บางประเทศเขาทำก็ไม่
หามาสิทำได้ก็ทำ การศึกษาเนี่ยยังไม่ได้นำไปสู่ข้อยุติใดๆทั้งสิ้น นะครับ ว่าแนวทางจะเป็นอย่างไร จะดำเนินการอย่างไร ยังไม่มีนะครับอันนี้ยังไม่มีเรียนอีกครั้งหนึ่ง ก็อยากจะเรียน
ว่า ไม่มีนะครับไม่มีในเรื่องของแนวความคิดที่ว่าเอ๊ะไปจะไปจำกัดสกัดกั้น การสื่อสาร จะไป เอ่ออย่างนู้นอย่างนี้อะไรเนี่ยนะครับไม่มี ทุกอย่างเนี่ย
ท่านเคยมีสิทธิ์ทุกคนคนไทยพวกเราทุกคนมีสิทธิ์อย่างไร
ก็มีเช่นนั้นมีแต่จะส่งเสริม
ให้การใช้สิทธิ์เหล่านั้นเนี่ย ท่านได้ใช้โดยสะดวก
แต่ความตื่นตัวด้านเสรีภาพในการใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้ลดลง
เครือข่ายพลเมืองอินเทอร์เน็ตและผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต
ยังจับตาและพร้อมที่จะต่อต้านหากผลักดันนโยบายนี้อีก
ไทยรัฐทีวีจึงเลือกให้ข่าวนี้เป็นบันทึกไทย